พอเปิดเข้าไปคือมันไม่มีใคร
เรากำลังจะเดินกลับไปที่รถเราก็หันมามองผู้หญิงคนนั้นตอนแรกนั่งอยู่กับโขดหิน อยู่เขาก็ยืนขึ้นมา แล้วก็โดดลงไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
และแน่นอนนะครับว่าเดือนธันวาคมของเราธีมเรื่องเล่านั้นจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องระหว่างการออกทริปและไปเจอดีครับ
ส่วนนักเล่าในค่ำคืนวันนี้ที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญเขาบอกว่าเขาไปเจอประสบการณ์นี้มาที่ต่างประเทศ
ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงและเป็นที่ประเทศอะไรนั้นไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
และแขกรับเชิญของสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้นั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าวันนี้เราจะไปที่ต่างประเทศกันบ้างครับยินดีต้อนรับครูแหม่มหรือว่าคุณแหม่มครับสวัสดีครับ

และครั้งนี้ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าเพื่อให้เข้ากับธีมช่วงของเทศกาลวันคริสต์มาสคนก็มักจะไปเที่ยวตามสถานที่ต่าง
ครั้งนี้คุณแหม่มมาพร้อมกับเรื่องที่ไปเจอไปเจอมาที่ประเทศ

ญี่ปุ่นหลอนออนทัวร์นั่นคือชื่อเรื่องที่ตั้งมา

ประมาณ สิบเจ็ด ปีที่แล้วนะคะ เรียนอยู่มัธยมปลาย
เราก็ชอบประเทศญี่ปุ่นมากเพราะรู้สึกว่าในแถบเอเชียเนี่ย
ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่น่าค้นหาเขามีความเป็น local ค่อนข้างสูง
แต่เราเนี่ยก็จะมีกลุ่มพี่เพื่อนที่เป็นต่างชาติเนี่ยค่อนข้างเยอะ
แล้วก็บังเอิญไปรู้จักพี่ที่อยู่ประเทศญี่ปุ่น
ก็คือเป็นชาวญี่ปุ่นสองท่านพี่ผู้ชาย
แล้วก็เป็นพี่ผู้หญิงคนไทยหนึ่งท่านชื่อพี่แคท
เราก็เลยเกิดการชักชวนกันว่าเราอยากไปเที่ยวญี่ปุ่น
แต่เราไม่ได้อยากไปที่ที่ทุกคนไป
อยากไปที่ที่เป็นท้องถิ่นจริง
แบบว่าคนต่างประเทศหรือว่านักท่องเที่ยวไม่ค่อยรู้จัก
ใช่ค่ะโรงแรมโบราณหมู่บ้านเก่าประมาณนี้
ก็ทริปนี้เราไปทั้งหมดสิบวัน ไปสี่ท่าน

ใช่ค่ะเราก็คิดว่าคงไม่เจออะไรแล้วแหละ
แล้วก็จะแบบอุ๊ยผีหน้าขาวผมเนี่ย
เราก็จินตนาการไว้ว่าถ้าเราไปโรงแรมที่มันเป็นแบบนอนเสือโรงแรมโบราณ
เราจะเจอไหมก็แอบคิดนิดนึง
แต่พอไปจริงแล้วเจ็ดวันคือไม่เจออะไรเลย
คิดว่าสองวันสุดท้ายไม่เจอแล้วแหละ
โรงแรมสุดท้ายก่อนที่เราจะบินกลับ
ก็คือเป็นวันที่แปดวันที่เก้าสองคืนที่เราเจอ
โรงแรมนี้นะคะเป็นโรงแรมที่
ตอนนั้นเนี่ยสิบกว่าปีที่แล้วคนไทยยังไม่ได้เป็นที่นิยม

ไม่ได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้คือดังมาก
แสดงว่าตอนนี้โรงแรมนี้กลายเป็น ที่นิยม
เป็นเมืองยอดนิยมนะห้าปีช่วงช่วงห้าปีนี้
แต่ตอนนั้นคือเป็นเราเป็นคนไทยที่ไปเนี่ย
แทบจะไม่เจอชาวต่างชาติที่เป็นไทยด้วยกัน
แต่ถ้าเราไปเที่ยวญี่ปุ่นตอนนี้ เชื่อว่าไปไปจุด checkpoint ตรงไหนจะต้องเจอคนไทยแน่นอน
คือสมัยก่อนการไปญี่ปุ่นมันต้องขอวีซ่า

ใช่ค่ะแล้วทริปที่เราไปเนี่ย
เพราะว่าจะมีชาวญี่ปุ่นทางนู้นเนี่ยคอยต้อนรับเรา
แล้วก็พาเราไปคือเราสามารถเจาะจงได้เลยว่า
เราอยากไปประมาณนี้ประมาณนี้ค่ะ

ซึ่งคนที่พาไปก็คือเป็นคุณลุงที่ค่อนข้างมีอายุแล้วค่ะ

มีหลานแล้วก็มีพนักงานโรงแรม
คนญี่ปุ่นไม่พูดภาษาอังกฤษอยู่แล้ว

แต่ส่วนใหญ่เราจะดูจากการ
จับมือก็จะกลับแบบกำมือแน่น

เราก็อาศัยที่พี่ที่ไปด้วยแปลให้เราฟัง
โอเคเข้าไปเขาก็อธิบายว่า
จับใจความได้จากภาษามือว่า
ห้องพักไปทางนี้คุณสามารถเดินเที่ยว
ก็คือก็จะผายมือไปจุดนี้จุดนี้
เราจะเข้าเฉพาะกรุ๊ปของเราเองก็คือเป็นผู้หญิงสองคน
ก็จะไม่มีคนอื่นเข้ามาเลย
ตอนเข้าไปตอนแรกเนี่ยโรงแรมเงียบมาก
ไม่เจอนักท่องเที่ยวใดมีกรุ๊ปเรากรุ๊ปเดียว
เราก็คิดว่าอาจจะเป็นช่วงที่คนอื่นเขายังไม่มาเที่ยวกัน
เพราะตอนที่ไประหว่างวันที่แปดเนี่ยจะอยู่ช่วงระหว่างกลางสัปดาห์แล้ว
เข้าไปแบบเงียบดีมากประทับใจแล้วเป็นมีความเป็นโบราณจริง
เพราะห้องนี้คือเป็นไม้
ข้างผนังประตูเปิดปิดคือเหมือนในทีวีค่ะเป็นเหมือนกระดาษ
ไอ้ที่เป็นบาน ใช่ใช่ค่ะล็อกล็อกได้
แต่ก็คือก็สามารถแบบผลักง่ายเลย
พอแนะนำสถานที่ท่องแนะนำจุดเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมีคนเดินนำเราไป
ซึ่งตอนนั้นเราเจอพนักงานรวมเจ้าของโรงแรมและหลานสามคน
เราจำหน้าได้เป็นคุณป้ามีอายุหนึ่งคนตัวตัวเล็ก
เจอแค่สามคนนี้พอเราเดินไปที่ห้องพัก ก็เป็นอย่างนี้ค่ะคือเปิดเข้าไป
เราก็อุ้ยชอบมากเลยก็คือจะนอนเป็นเสือตาตามิ เขาเรียกว่าเรียวเรียวกังว่าอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะก็คือเป็นที่นอนที่พับถ้าจะนอนก็คือต้องแบกออกมาแล้วเราก็เอาตัวสอดเข้าไป
เราก็ประทับใจมากแล้วก็ไปเปิดดูตู้เสื้อผ้า เดินเข้าไปในห้องน้ำก็คือสำรวจก่อน
แต่เราสังเกตว่าพี่แคทวางกระเป๋าแล้วก็ออกไปเลย แต่เราคิดว่าเขาคงมาบ่อยอะ
เขาคงเจอบ่อยเขาก็คงอยากไปเก็บบรรยากาศข้างนอกเพราะทุกคนจะมีกล้องคนละตัว
แล้วจะมีแบบเหมือนไดอารี่บันทึก เราก็สำรวจเสร็จจนพอถึงเวลา ใกล้ทานข้าวแล้ว
เขาก็จะมีชุดให้สวม เราก็สวมชุดเสร็จเราเดินออกมาซ้ายขวามันเหมือนกันเลยเดินไปทางไหนก็ไม่รู้
แคทก็ยังไม่กลับมาเราก็เลยตัดสินใจเดินไปอีกด้านหนึ่งที่เรายังไม่ได้เดินไป อืม
แล้วก็ไปเจอทางออก ในระหว่างที่เรากำลังจะเดินออกไปตรงทางออก
เราได้ยินเสียงเด็กพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นซึ่งเราไม่ทราบว่าเขาพูดว่าอะไร
แต่ลักษณะคล้ายเรียกเราเหมือนทักทายเราก็มองซ้ายมองขวาไม่เจอใครนะตอนนั้น
เดินออกไปอีกนิดนึงก็จะเป็นสวนดอกไม้สวยมากแล้วก็เดินถ่ายรูปไปเรื่อย
แต่ในขณะที่เราเดินพระอาทิตย์ก็เริ่มตกดินมืดขึ้นเรื่อย
แล้วเราก็รู้สึกเหมือนมีคนมองเรา
เราก็เลยหันกลับไปมองเป็นต้นไม้อยู่ท้ายโรงแรม

มีผู้หญิงชะโงกออกมามองเรานิดนึงแบบนี้

ใช่ค่ะคือชาวญี่ปุ่นเขาจะไม่ค่อยตื่นเต้นกับแขกที่ไป
เยี่ยมเท่าไหร่จะเหมือนเป็นคนเป็นคนขี้อาย ชะโงกมาแบบนี้
เราแบบ friendly อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยิ้มทักทายแล้วก็พยายามพูดคุยกับคุณป้า
คนนั้นคืออายุเยอะแล้วนะคะลักษณะคือผิวขาวตัวเล็ก
ผิวเออผิวย่นย่นแล้ว

เราออกมาถ่ายรูปดอกไม้
มีตรงไหนอีกไหมที่คือพยายามพูดเป็นภาษาอังกฤษกับเขา
แล้วก็พยายามทำภาษามือ
มีตรงไหนอีกไหมที่เป็นดอกไม้สวยเยอะอะไรอย่างนี้
เขาก็ทำหน้างงแป๊บนึงแล้วก็อ๋อ
พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบงึมงำซึ่งเราฟังไม่เข้าใจอยู่แล้ว
เขาก็ผายมือบอกว่าเชิญทางนี้

แกก็เดินเดินห่างเราพอสมควรแล้วมันเริ่มมืดขึ้นเรื่อย
แล้วเขาพอเดินไปสักพักคือห่างโรงแรมไปมากแล้ว

แต่เราเขาแนะนำมาแล้ว
เราก็เลยต้องเดินตามเขาไปดูสักหน่อยนึงเดี๋ยวเสียน้ำใจเขา
พอเราไปถึงจุดนั้นหันมาจะขอบคุณก็คือคุณป้าหายไปแล้ว อืม
เราก็อ้าวยืนซ้ายขวาไม่มีใคร
เสร็จแล้วก็พยายามเดินถ่ายรูป
จะเป็นเป็นไม้ขึ้นมาข้างในค่อนข้างอบอ้าว
แต่บริเวณโดยรอบเนี่ยจะมีดอกไม้เยอะมาก

นึกขึ้นได้ว่ามันถึงเวลาทานข้าวแล้วตอนนี้คือมืด
เราก็หันหลังกลับแล้วเดินแต่ตอนนั้นเริ่มรู้สึกกลัว

แล้วก็เริ่มมันเงียบจนผิดปกติ

พอเดินมาเรื่อยเห็นคุณลุงที่พาเรามาเที่ยวอะค่ะ
เขาก็ยืนแล้วเขาก็พูดเหมือนบ่นเป็นภาษาญี่ปุ่นว่า
คุณไปไหนมากี่โมงแล้ว
คือตอนนี้คือห้ามเดินออกไปไหนแล้ว
เราก็แบบขอโทษค่ะขอโทษค่ะ

แล้วเขาก็หัวเสียนิดแล้วเขาก็ผายมือไปข้างในโรงแรมบอกว่า

ตัดภาพมาที่ห้องอาหาร
เราก็ลืมคุณป้าคนนั้นไปแล้วไม่รู้ว่าเขาหายไปไหน
ระหว่างที่นั่งเราจะนั่งสี่คนผู้ชายสองคนผู้หญิงสองคน
ก็คือจะเป็นเซตอาหารยกมาเยอะมาก
แล้วก็คือเราเราระบุไว้แล้วว่าเราอยากกินดีที่สุด
แล้วก็เป็น signature ที่สุดเรื่อยๆ
เราก็นั่งเพลินแล้วเราก็หันไปเจอคุณป้าคนนั้นอยู่ท้าย
คือมันเปิดอย่างนี้แล้วเขาก็คุกเข่ายื่นมาใช่ไหมคะ
ประมาณสี่ห้าคนที่รวมถึงเชฟด้วยที่จะมาถ่ายรูปกับเรา
คุณป้าจะอยู่ท้ายสุดแล้วก็ชะโงกหน้ามาเหมือนเดิม
แล้วก็พยักหน้าให้เรายิ้ม

แล้วก็สะกิดพี่แคทบอกพี่นี่คุณป้าคนนี้ที่เป็นคนชี้ให้ดูว่า

แคทก็หันไปมองนิดนึงแล้วก็หันกลับมาทานข้าวต่อ
โดยที่ไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้เราเลยแล้วก็อะ
หรือว่ามันเป็นธรรมเนียมเขาว่าเวลาทานข้าวเราจะไม่พูดกัน
ทานข้าวเสร็จแยกย้ายแล้วเราก็นั่งพักกันแป๊บนึงบอกว่า
เดี๋ยวเราพรุ่งนี้เราจะต้องนอนคืน
แต่เราจะออกไปเที่ยวบริเวณรอบนอกโรงแรม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องเข้าไปเก็บภาพในออนเซนให้เรียบร้อย
โอเคก็เปลี่ยนเสื้อผ้า
ซึ่งเป็นแยกชายหญิงเนี่ยเราจะเข้าได้แค่สองคน
พอได้เวลาก็จะมีพนักงานโรงแรมเดินนำเราไป
เราก็เดินเข้าไปแต่
เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเราสามารถจะหยิบเข้าไปในข้างในได้หนึ่งชิ้น

แล้วก็อ้าวพี่เรามองเข้าไป
มันจะเป็นข้างบนจะเป็นเป็นอัลดอร์นะคะ

แคทก็ชะโงกดูเขาก็ไม่พูดอะไรแล้วก็
แต่เราเห็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงเปลือยกาย

แล้วก็อ้าวพี่มีคนอยู่เขาก็ไม่พูดอะไร

ซึ่งเราไม่รู้ว่าพี่เขาเห็นหรือไม่เห็น

พี่แคทคาดว่าจะไม่เห็นแต่เขาไม่พูด

แล้วก็คิดนู่นคิดนี่แล้วมองกรอกตาไปมาในห้อง

เราต้องถอดไว้ที่ออนเซนแน่เลย
เขาไม่ให้ใส่เครื่องประดับลงไปแช่น้ำค่ะ
เราจำได้ว่าแหวนแหวนเราตอนนั้นเนี่ยน่าจะถอดไว้ใน
โขดหินที่ก่อนจะลงไปนั่ง
เราก็เลยพี่แคทเดี๋ยวเราไปหยิบแหวนก่อน

ตอนนั้นคืองงว่ามันไปทางไหน อืม

เราเดินไปเรื่อยเราก็ไปเจอคุณป้าคนนั้น

แล้วเราก็ปรีเข้าไปหา

เราก็เลยรักษาระยะห่างแล้วเดินช้าลง

เราลืมแหวนตอนที่เราไปแช่

เขาก็พยักหน้าแล้วเขาก็ผายมือ

แต่ครั้งนี้มันมีเวลาในการสังเกต
เราเดินตามเขาในระยะที่เราสังเกตได้ว่า
ผิวพันธุ์เป็นยังไงทรงผมเป็นยังไง

เราเห็นว่าฝ่าเท้าเขาขาวซีด

เขาจะใส่เขาจะเหมือนเดินกับพื้นอย่างนี้ค่ะเดินเ

ผ้ามีคือเห็นว่าสีมันไม่สม่ำเสมอกัน

พอคิดคิดยังไม่ทันได้จบ
เราก็ถึงเขาก็เขาก็ชี้ให้ดูว่าอ๋อนี่ถึงแล้ว
เราก็รีบวิ่งเข้าไปไปหยิบแหวนออกมา

เป็นผู้ชายยืนหน้าตาตื่น

เขาก็พูด ทั้งภาษาญี่ปุ่นและภาษาอังกฤษกับเราบอกว่า
คุณมาตรงนี้ได้ยังไงมันไม่ใช่เวลาที่คุณจะมา อืม
คุณมาตรงนี้ถูกได้ยังไงใครนำคุณมา

เขาก็ถอนหายใจเฮือกนึงแล้วเขาก็บอกว่าให้ใส่รองเท้า

เหมือนรีบกลับเลยอย่างเงี้ย

เราก็พยายามจะคุยกับพี่แคทบอกว่าพี่แคทเกิดเรื่องแปลก
เราถามหน่อยได้ไหมว่าตอนเราทานข้าวพี่แคทเจอคุณป้า
ลักษณะแบบนี้ไหมพี่แคทบอกไม่เจอ
แล้วเมื่อกี้ที่เดินออกไปหนูก็ไปออนเซ็นไม่ถูก
แต่หนูก็เจอคุณป้าคนนี้ครั้งนี้คือครั้งที่สาม
แคทก็เงียบพี่แคทบอกว่าอย่าไปสนใจเลย
คนเขาเยอะบางครั้งเขาไม่ชอบออกมาต้อนรับแขกอาจ
เราอาจจะอาจจะเป็นคนที่นี่ที่เราอาจจะเจอไม่เจอก็ได้
ไม่ใช่เรื่องแปลกของที่นี่ไม่ใช่เรื่องแปลกของญี่ปุ่น
เราก็นอนแล้วคืนนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกกระสับกระส่ายนอนไม่หลับ
แล้วเราก็ฝันไปว่า เราเดินไปที่ดูดอกไม้ ครับ
ไกลเนี่ยมันจะเป็นสะพานไม้อย่างนี้
เราเดินไปเรื่อยจนถึงกลางสะพาน
อีกก้าวเดียวสะพานมันมีสะพานหัก
เรากำลังจะเดินขาหล่นลงไปแล้วก็มีคนกระชากเราขึ้นมา อืม
เราก็หันไปมองคุณป้าก็คือคุณป้าคนนี้ครับ
แล้วเราก็ตื่นตื่นขึ้นมาแล้วเหงื่อแตก
รู้สึกว่าเหมือนตัวเองตกใจว่าเราจะหล่นลงไปแล้วมีคนมาช่วยเรา
แล้วก็ พลิกจากซ้ายก็คือข้างหลังเราเป็นพี่แคท
จากซ้ายมาหาพี่แคทพี่แคทนอนอยู่
พอเห็นพี่แคทนอนอยู่อะโอเคเราสบายใจแล้วเราก็หันพลิกซ้ายกลับมาเหมือนเดิม
แต่แป๊บนึงมีคนเสียงเปิดมีเสียงเปิดประตูเข้ามา
เราก็หันกลับไปดูทันทีก็คือเป็นพี่แคทเดินเข้ามา
เราก็ตกเอ๊ะ เมื่อกี้เราตื่นมา เราดูเวลาแล้วว่ามันมันเกือบจะเช้าแล้ว
แต่มันยังไม่สว่างก็คือพี่แคทนอนอยู่ข้างเรา
แต่พอเราหันกลับมาแค่ไม่กี่นาทีมีคนเปิดประตูแล้วคนที่เปิดเข้ามาก็คือพี่แคท
เราก็ลุกขึ้นมานั่งพี่แคทไปไหนมา
เขาก็บอกว่าพี่ออกไปสูบบุรี ได้สักพักนึงแล้ว
พี่เห็นว่าจะเช้าพี่ก็เลยเดินกลับเข้ามา
ซึ่งกองผ้าก็ยังอยู่ที่เดิมไม่มีรอยนูนของการนอนไม่มีอะไรเลย
จริงแล้วเรานอนคนเดียวมาประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแล้ว
แต่เมื่อกี้เราเห็นเขาจริงว่าเขานอนอยู่ข้างเราจริง
เราก็ใจไม่ดีเราก็เลยลุกขึ้นบอกว่าพี่แคทเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราออกไปถ่ายรูปเล่นกันข้างนอกเลย
อ๋อได้ได้ พี่แคทก็กลับก็แค่เปิดประตูเข้ามาคุยกับเราแล้วก็เดินออกมากับเรา
แต่ตอนนั้นรู้สึกไม่ดีเราก็เลยมานั่งคุยกันบอกว่ามีอะไรหรือเปล่าพี่ออกมาตอนไหนเล่าให้ฟังได้ไหม
เขาก็เลยเล่าให้ฟังแต่แรกบอกว่าจริงแล้วอะพี่เป็นคนที่เจอผีตลอดเลย
แล้ววันแรกที่พี่มาเอากระเป๋ามาวาง ตอนเปิดห้องออกมาพี่เห็นแล้วมีผู้หญิงนั่งคุกเข่าอยู่ในห้องกลางห้องเลยตรงเสื่อ
เขาเห็นก่อนแต่เขาไม่พูด เขาก็ออกไปทันทีในขณะที่เรากำลังสำรวจห้องอยู่
เพราะว่าเราต้องนอนที่นี่สองคืนเขาก็เลยไม่อยากพูด
เราก็เลยบอกว่าแล้วยังไงแล้วที่พี่ออกไปเนี่ยจะก่อนเช้าเนี่ยคือเจออะไรหรือเปล่า
เขาบอกว่าในขณะที่เขานอนอยู่แหม่มนอนอยู่ซ้ายมือเขานอนอยู่ดีเนี่ย
เขาพลิกตัวมาด้านขวา ครับ เขาเจอผู้หญิงคนนึงนอนหันหลังให้เขา
เป็นผู้หญิงผิวขาวใส่ชุดนอนญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะ
พอเขาตั้งสติได้ ผู้หญิงคนนั้นค่อยหันมาหาเขาแต่ไม่ได้พลิกตัว

ค่อยหันมา พอหันมาปุ๊บ เขาเห็นแล้วเขาสบตาแล้วเขาก็ผุดลุกขึ้นมานั่ง อืม
แล้วทำเหมือนไม่เห็นครับแล้วก็เดินออกไปเลยเดินออกไปสูบบุหรี่
แล้วเราก็นอนอยู่ครับก็คือไม่ได้ปลุกไม่ได้บอกเราเลย
ไปหนึ่งชั่วโมงคิดว่าใกล้เช้าแล้วไม่มีอะไรแน่นอน
ก็เลยเดินกลับมาหาเราที่ห้องเพื่อที่จะมาปลุกเรา
แล้วสิ่งที่เราเจอที่นอนอยู่ข้างก็คือไม่ใช่พี่แคทค่ะ
นี่คือที่มาเฉลยให้เราฟัง แต่เราก็ต้องอยู่อีกวัน
เราก็ใช้วิธีการว่าวันต่อมาเราจะต้องออกไปทัวร์บริเวณโดยรอบ
ก็ดื่มนู่นนี่มีเครื่องดื่มคลายหนาว
ก็ทำให้เราหลับไปเองโดยที่เราไม่ได้คิดอะไรพยายามไม่คิดอะไร
จนวันกลับมีการถ่ายรูปรวมที่ระลึก

หน้าโรงแรมยังอยู่โรงแรมก็ยังอยู่

คุยกับคุณพี่ที่เป็นชาวญี่ปุ่นว่า

เราเคยเจอคุณป้าลักษณะแบบนี้
เขาอยู่ไหนประทับใจที่เขา
พาเราไปดูดอกไม้พาเราไปเก็บแหวน
เราอยากถ่ายรูปกับคุณป้าคนนี้

เพราะว่ามันเป็นโรงแรมในชุมชนที่เราเจอ

ชาวบ้านที่ไหนจะเดินเข้ามาในโรงแรมได้ล่ะ

พอเรื่องนี้พอออกจากโรงแรม

โดยที่เรื่องที่ในโรงแรมเราลืมไปแล้ว

เขาทุกจุดทุกสิ่งทุกอย่างวัตถุดิบอะไรของเขาเนี่ย
ทรัพยากรเขาสามารถทำเป็นของฝากได้หมดเลย
เราก็ไปทุกจุดที่เขามี
ที่แบบคนอื่นเขาไม่เที่ยวเราอยากไป

น้ำตกตรงนี้ก็คือจะมีประวัติเกี่ยวกับความรักนิด นึงครับ
เราก็ไปแวะเดินเดินชมเดินชม

เนื่องจากลักษณะรูปร่างผิวหน้าตา

เราก็แอบมองรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้

แล้วก็พึ่มพำกับตัวเองตลอดเวลา

พี่แคทเขาพูดว่าอะไร

มันไม่ได้ยินหรอกปล่อยเขาไปเถอะ

แต่เราก็มันเหมือนมีอะไรโดนจิตโดนใจ

จนเราเดินออกมากลับออกมา

พี่แคทเราต้องเข้าไปทักทายเขานิดนึงไหม

พี่แคทบอกไม่คนญี่ปุ่นเขาไม่ชอบให้คนมายุ่ง

ผู้หญิงคนนั้นตอนแรกนั่งอยู่กับโขดหิน

แล้วก็ร้องไหว้ขึ้นมาแล้วก็คว้า

แล้วก็โวยวายกับพี่ผู้ชายอีกสองคนแล้วก็พี่แคท
มีใครเห็นหรือเปล่ามีคนอะไรอย่างนี้
ทุกคนก็แบบว่าเอาเราเข้ารถก่อน
แล้วก็เหมือนแบบใจเย็นก่อนตั้งสติก่อน
หลังจากนั้นเขาก็เหมือนพยายามอธิบายให้เราฟังว่า
เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นเลยนะ

พี่แคทบอกว่าจริงแล้วพี่ไม่เห็นอะไรนะคะ อืม

ผู้หญิงที่นั่งร้องไห้อยู่คือคุณเห็นคนเดียว
แต่ที่พูดคืออยากให้มันมันผ่านไป

แต่บังเอิญว่าเราคือเห็นเขายืนแล้วก็โดดลงมา
ตอนนั้นรู้สึกเศร้าว่าเราเจออะไรอะ
แล้วเรามาเจอคนเจอวิญญาณเหรอ

ฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตายเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่เกี่ยวกับความรักอะค่ะ ครับ

เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นมันจำติดตาแล้วก็อยู่ในความรู้สึกเราตลอด ครับ

เราก็มีโอกาสได้มานั่งทานข้าวกันอีก
สี่ท่านก็ได้คำตอบจากคุณจุนว่าเราก็เล่าความฝันให้เขาฟังว่าก่อนเราเดินออกไปเราได้ยินเสียงเด็กวิ่งเด็กผู้ชายพูดทักทายแล้วเราก็ไปเจอคุณป้าแล้วเราก็ฝันแบบนี้เขาก็บอกว่าเขาได้ไปหาคำตอบให้เราแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นจริงเท็จแค่ไหนคือที่นี่เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยโรงแรมเนี้ยมันเปิดมานานมากแล้วคนที่มาทำงานในโรงแรมก็จะเป็นชาวบ้านแถวนั้น
เวลาเขามาทำเนี่ยก็จะมีลูกหลานมาด้วย

คือหลังโรงแรมที่มันเป็นสะพานนะคะ

ที่เราเดินไปแล้วเราจะหล่นในฝันครับ

หล่นลงไปแล้วมันสูง
สูงพอสมควรก็คือข้างล่างก็จะเป็นหินแล้วก็เป็นน้ำน้ำนิดนิด
หล่นลงไปแล้วหัวฟาดพื้นข้างล่างเสีย
แล้วคุณป้าคนนี้ก็เสียใจตอมใจมาก
แล้วไม่นานก็ป่วยแล้วก็เสียชีวิตไป
น่าจะเป็นคุณป้าที่เราเจอ
เห็นจุดนู้นจุดนี้ที่มันอันตราย

รวมถึงแม้กระทั่งในความฝัน

อยากให้เราลงเอยเหมือนกับหลานแก

เราได้ยินเสียงเด็กเป็นครั้งเป็นคราว ครับ

เราคิดว่าน่าจะเป็นลูกหลานของคนที่มากับกลุ่มอื่น

คือถ้าย้อนเวลากลับไปนะตอนนั้นเนี่ย

น่ากลัวแต่มันแฝงไปด้วยความอบอุ่นใจว่า
เขาไม่ได้มาทำให้เราหลอนนะ

แม้กระทั่งแหวนเราหายเขายังพาเราไปหยิบครับ

มีการพูดคุยกันหลังจากนี้ไหม
คุณลุงที่มารอเรียกเราตอนไปกินข้าว ครับ
ก็บ่นบอกว่าจริงแล้วพอตะวันตกดินเขาไม่ให้เดินไปโซนนั้นเลย

เพราะว่ามันจะมีสัตว์มีพิษแล้วก็
มันเป็นช่วงอากาศเย็นหมอกลงมันลื่น

เขาก็เลยไม่อยากให้เราออกไปเขาก็เลยกังวลที่เราหายไป
ส่วนหลานเจ้าของโรงแรมที่เป็นผู้ชายที่มาตามเรา
เขาบอกว่า reception ที่เป็นผู้หญิงเห็นเราเดินพูดคนเดียว อื
ตอนไปเก็บแหวน เขาก็เลยบอกว่าให้คนผู้ชายตามไปดูหน่อย อืม ครับ
แล้วก็มาเจอเราออกมา
เราก็บอกว่าที่เราเดินตามไปคือเราเดินตามคุณป้าไป ครับ

เขาก็เลยเดินไปดูเราว่าเรามีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้น
เหมือนว่าเขาอาจจะทราบว่าเราตามใครไป
เพราะว่าโรงแรมนี้ค่อนข้างซับซ้อน
ถ้าเดินไปคนเดียว คิดว่าหลงใช่ค่ะ หลง
ทีนี้เนี่ยพอมันได้คำตอบแล้วจากคุณป้าคนนี้กับเด็กคนนี้
อีกอันหนึ่งที่ดูเหมือนว่ายังไม่ได้คำตอบ
คนที่นอนอยู่ในห้องกับเราอะใช่ค่ะที่พี่แคทก็เห็นด้วยอะ
ใช่ค่ะอันนี้น่ากลัวเพราะว่ามีการแบบมีการหันศีรษะ

ไม่ใช่ค่ะเป็นผู้หญิงสาวใช่ใช่
เราก็ถามว่าแล้วคนนี้ล่ะเขาคือใครทำไมถึงเจาะจงที่จะมาจะมาในห้องเรา
เพาะต่อเติมขึ้นมาใหม่
แต่ก่อนเป็นบ้านพัก แต่ก่อนเป็นบ้านพักแล้วมันเป็นมีพื้นที่ใหญ่
แล้วก็มีห้องน้ำแบบเป็นลับเข้าไปอีกอย่างนี้ค่ะ
เป็นบ้านหลังเดิมที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเคยอยู่กับสามี อื
แล้วผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตที่นี่ แล้วมารีโนเวท ทำเป็นห้องเหมือนห้องสูตรห้องใหญ่ ให้นักท่องเที่ยวพัก
เขาก็เลยห้องนี้มันใหญ่สุด ให้นอนห้องนี้แล้ว
ใช่ค่ะหันมาคือเห็นเลยใช่
เฮ้ยเดี๋ยวนะย้อนกลับไปหาเคสของพี่แคทนิดนึง
เห็นบอกว่าพี่แคทก็เป็นคนเห็นเห็นตั้งแต่แรกที่เข้าไปตอนที่วางกระเป๋า
ได้คุยกับเขาไหมครับว่าตอนที่เรานั่งกินข้าวกันอยู่แล้วเล่าให้เขาฟังว่าเห็นไหมในห้องน้ำเห็นไหมเนี่ยคุณป้าคนนี้ที่มานั่งรออยู่ตอนที่ตอนกินข้าว
สรุปแล้วเขาเห็นจริงป่ะหรือไม่เห็น
เขาไม่เห็นเหมือนที่เราเห็น เขาไม่เห็นคุณป้ามีเราเห็นคนเดียว ส่วนพี่ผู้ชายสองคนเขาไม่ค่อยสนใจเราอยู่แล้ว ครับ
แต่ที่เขาจะเห็นตลอดก็คือผู้หญิงที่อยู่ในห้อง นี่แหละที่น่ากลัวคือดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้ มาไม่ปกติด้วยนะ
หรือว่าจริงแล้วคุณป้าคนนั้นจะคอยปกป้องแขกที่มาพักในโรงแรมนี้จากผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ดูเหมือนว่าเธอเธอมาทำอะไรที่มันดูน่ากลัว
ซึ่งซึ่งเราซึ่งเราก็ไม่ได้ถ้าเราเห็นขนาดนั้นเราคงแบบคงสติแตกไปแล้ว
ก็ใช่อะสิคะคือแกเป็นคนที่เห็นบ่อยเห็นแค่แบบนอนหันข้างข้างหลังให้แล้วหันมาแค่คอแค่นี้ก็ช็อกตายแล้วนะ

ทุกวันนี้โรงแรมนี้ยังคงเปิดทำการอยู่

ถ้าไปเมืองนี้ ก็ต้องพักที่นี่ แล้วบริเวณนี้ก็คือเป็นจุด checkpoint สำคัญทั้งนั้นเลยคือไปก็ต้องเช็คอินที่นี่ อืม อืม
ครับเดี๋ยวต้องแอบถามข้างหลังนะครับว่าเป็นที่ไหนเผื่อที่จะได้ไม่ต้องไปพัก

นั่นคือประสบการณ์ที่บอกว่าเป็นญี่ปุ่นหลอนออนทัวร์นะครับในตอนที่ไปท่องเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นแน่นอนครับ
การเจอผี ทางต่างประเทศสิ่งหนึ่งที่มันจะหลีกเลี่ยงไม่ได้คือการสื่อสารกัน
ผมเคยฟังเรื่องมาหลายเรื่องเจอผีต่างประเทศเนี่ยผมก็มีการพูดคุยว่าถ้าเราเจออย่างนี้เราจะบอกเขายังไง
อย่ามาหลอกผมนะสวดมนต์เขายิ่งงงอะไรอะไรคือการสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยมันต้องอยู่ที่ที่จิตของเราด้วยแหละมั้งว่าเราต้องสื่อสารให้เขาให้ชัดเจนมั้งครับว่า
เราไม่ได้มีเจตนามาทำอะไรมาลบหลู่อะไรพวกนี้นะแต่ทั้งหมดเลยมันอยู่ที่จังหวะแล้วก็เวลาเหมือนเดิมฮะมันหนีพ้นเรื่องพวกนี้ไม่ได้จริงๆและนั่นคือเรื่องของคุณแหม่มครับญี่ปุ่นหลอนออนทัวร์ในช่วงของเทศกาลนะครับแห่งความสุขแบบนี้นะครับวันคริสต์มาสหลายคนเตรียมแผนไว้ที่จะไปท่องเที่ยวช่วงนี้เราก็เที่ยว
ล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญไปพร้อมๆกันครับคืนนี้ขอบคุณคุณแหม่มนะฮะขอบพระคุณครับ ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกนะครับและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจอกันใหม่วันศุกร์หน้ากับสถานีผีดุของเราวันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ